เรามีเรื่องของโชคลาภมาฝากแน่นอน

สิบเอ็ดครับเมื่อวานเงินเดือนออกไงศุกร์สิ้นเดือน

แล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะมาลุ้นกันหน้าจอ
เพราะฉะนั้นก็ไปดูหน่อยว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย
เขามีความเชื่อเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขามีที่พึ่งทางใจที่ไหนอย่างไรกันบ้าง
ดูเป็นสีสันเป็นเรื่องของปากหอมคอ
ให้มันพอกระชุ่มกระชวยให้มันมีความหวังในชีวิตนิดนึง
ไปดูกันที่ชัยนาธกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม

โดยสารหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานีชัยนาธ

ไปทำอะไรไปจุดทูบจุดเทียนส่องไฟขอโชคลาภจากเจ้าแม่มะปรางค่ะ
เจ้าแม่มะปรางเนี่ยสิงสถิตอยู่ที่เสาตกน้ำมันของสารานะ
เขาบอกว่ามีคนถูกโชคถูกลาบหลายงวด
แล้วก็เลยมีการเอาผ้าแพร่ชุดไทยตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งมาถวายแล้วด้วย

นี่เขาเอาไปส่องนี่มันอะไรอะ เสาตกน้ำมันแล้วเชื่อว่าเจ้าแม่มะปรางอยู่ในนี้

ใช่ ทีนี้เขาบอกว่าเขาเชื่ออย่างนั้นเพราะอะไร
คนหนึ่งที่เชื่อคือนางบุญส่งใหญ่โตนะเป็นชาวบ้านในพื้นที่

เจ้าแม่มะปรางเนี่ยมีจริงเพราะว่าเขาเคยเห็นกับตาตัวเอง
เป็นลักษณะผู้หญิงสาวรูปร่างสวยผมยาวนุ่งห่มชุดขาว
ยืนอยู่ที่เสาตกน้ำมันนี่แหละต้นนี้นะฮะใช่นางบุญส่งบอกว่าทั้งตัวเอง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เคยเห็นแล้วก็แห่แหนมาขอโชคขอลาบ
แล้วก็ถูกรางวัลกันไปหลายรายมีทั้งรางวัลที่ห้ารางวัลเลขท้าย
ส่วนงวดนี้เธอบอกเธอก็เห็นเองจะเต็มเลย
อย่างที่คุณทัศนัยเห็นไป
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นนะแต่เราบอกไม่ได้นะ ให้ดูเอาเอง
เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีจินตนาการไม่เหมือนกัน

เพราะว่าจะมาส่องเจ้าแม่มะปรางอย่างเดียว
มะปรางอยู่ที่นี่นะครับ
ผมมีอีกหนึ่งที่พาไปที่อุทัยธานี
เป็นบรรยากาศการไปส่องหาเลขของเจ้าแม่ตะเคียนสายทอง
ที่วัดถ้ำประทุนอยู่ที่ตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่
จังหวัดอุทัยธานีโอ้โหมันเป็นบรรยากาศการขอเลขที่คึกคักมาก

มากันแบบเต็มไปหมดสนุกคึกคลื้นเพราะว่ามี
คือเขามีเซียนหวยเลขเด็ดที่เขาได้จากเจ้าแม่ตะเคียนสายทองเนี่ย
เขาถูกกันมางวดที่ผ่านมาหลายงวด
เขาก็เลยจ้างคณะเครื่องเสียงแห่บันเลงซะเลย
ให้มันแบบบันเทิงไปเลยนะฮะเป็นการแก้บน
บรรดาคนที่ไปขอเลขก็ไปร่วมรำวงด้วยถวายเจ้าแม่
เพราะคิดว่าเราก็ถวายกันไปเดี๋ยวงวดนี้เจ้าแม่ให้อีก

หลังจากรำพอหอมปากหอมคอกันเสร็จนะฮะ
ก็ไปโรยแป้งที่ตะเคียนทองขนาดใหญ่ตรงนี้
หลายคนเชื่อว่าใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทยเขาว่าอย่างนั้น

แต่งานนี้ไม่มีใครยอมบอกเลยว่าได้เลขอะไรกันไปบ้าง
อุบไว้หมดเลยแล้วก็ไปซื้อของตัวเองเพราะว่ากลัวเลขมันจะเคลื่อน

หลายวันก่อนยังมีบอกบ้างนะเออฉันเห็นเลขนั้นเลขนี้
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่มีใครบอกเลย

บางคนเชื่อว่าถ้าเกิดเห็นแล้วไปบอกคนอื่นเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน
เมื่อวานมีคนอินบล็อกมาหาผมอยากได้เลขที่ลูกแฝดของคุณเนี่ยบอกเอาไว้
ผมก็ต้องนั่งตอบทีละคนทีละคนว่าเลขอะไร
คุณไปบอกเขาว่าลูกคุณให้แม่นไงงวดก่อน
ยังไงล่ะแต่ดิฉันไม่การันตีนะว่างวดต่อไปจะแม่นหรือเปล่านะ
ไม่ถูกแล้วอย่ามาโพสต์ด่าดิฉันกันนะ นะครับ
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จุดนี้ชาวบ้านเรียกกันว่า
ลำห้วยคอน้อยในตำบลแชร์แลนะคะ

ชาวบ้านไปร่วมพิธีบวงสวงอันเชิญต้นตะเคียนยักษ์

ผ่าศูนย์กลางสักประมาณเก้าสิบเซนติเมตร

ล้มขวางลำห้วยมานานหลายสิบปี
พยายามที่จะเอาขึ้นแต่คุณคะอย่างที่เราทราบกัน
คือน้ำมันไหลเชี่ยวกรากเพราะว่าฝนตกถูกไหม
ก็เลยไม่สามารถเอาขึ้นมาได้
ทีนี้ระหว่างเอาขึ้นมาเราก็ไปสอบถามแม่ย่าผู้มาทำพิธี
เล่าบอกว่าเมื่อสักประมาณ สิบสามสิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็มีการทำพิธีบวงสวงต้นตะเคียนขึ้นมาสองท่อน
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านสวนธรรมเทวสถานนาคินีศรีปฐุมมา
ในอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
จากนั้นก็ฝันค่ะฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่มาบอกบอกว่า
ให้เอาต้นตะเคียนที่ล้มขวางลำห้วยขึ้นไปอยู่ด้วย
ตะเคียนต้นนี้คือตะเคียนขุนธนอง
ก็เลยมาทำพิธีกันแต่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
เนื่องจากว่าน้ำมันเยอะถูกไหม
มีแต่รถนี่แหละรถไถ ที่เตรียมที่จะมาลากต้นตะเคียน

รอเอาต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วไปถูถ่ายถูถ่ายโทรยแป้งไม่ไหวแล้ว

ก็เลยเอาทะเบียนรถรถไถเนี่ยนะ

ไปซื้อกันก่อนแหละ อ๋อนี่คือรถรถไถ
นี่ทะเบียนก็มีนะทะเบียนรถไถ
ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคกันก่อน
แล้วแต่แหละคุณผู้ชมมันอยู่ที่ดวงใครดวงมันแหละ
มีวิธีการจัดการของแต่ละคนไปนะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมยังมีอีกที่หนึ่งนะคะที่

ก็คือที่จังหวัดนครราชศรีมา

มีคนมาตั้งร้านขายของอะไรแถวนั้นเยอะ

เพราะว่าพาโพดุลเข้าใช่ไหม

ใช่แล้วแต่คุณคะความยากลำบาก

เป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตรนะคะ

เขาบอกว่าแม่หมอแมวนะ
ซึ่งเป็นร่างทรงที่ให้เลขแม่นเมื่องวดที่ผ่านมา
ก็มาทำพิธีแบบเงียบเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
คืองวดที่แล้วเนี่ยมีหมอร่างทรงคนนี้หมอแมว
เขาก็พาชาวบ้านไปตรงต้นสะดาวทอง
แล้วก็บอกว่าเขาเห็นแล้วมันก็ออกไง
แล้วแม่หมอแมวจะมีวิธีการบอกด้วยการเขียน

ใช่ก็เลยรอบนี้ไปอีกครั้งวันที่
แต่ไปเงียบเพราะไม่อยากเป็นข่าว
ไม่อยากให้เจ้ามือเพ่งเล็งด้วยนะคะ
แต่ก็มีแฟนคลับตัวจริงตัวยงเนี่ยตามไปบางส่วนก็มีเหมือนกัน

หมอแมวก็กระซิบบอกไว้เหมือนกันนะคะว่า
ทำพิธีแล้วรู้อะไรมาเห็นอะไรมา
หมอแมวเห็นทั้งสองตัวสามตัวเลย

อย่างนั้นนะ เอออย่างนั้นดีกว่าน่าจะน่าจะโอเคกว่า ใช่ครับ โพธิ์ทองนะ
แต่ย้ำนะให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลและการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ